มีเรื่องเศร้าใจเกิดขึ้นในรั้วโรงเรียนที่ปราจีนบุรีค่ะเป็นศูนย์เด็กเล็กของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
มีรถกระบะที่เขาส่งอาหาร ถอยไปทับ
เด็กอายุแค่สี่ขวบค่ะน้องอังเป่าเรียนอยู่อนุบาลสอง
รถกระบะคันนี้ฟอร์ดเรนเจอร์สีดำค่ะ
ที่จอดอยู่นะคนขับคือนายธีรศักดิ์เครือทองอายุยี่สิบ
เขาก็เครียดแล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาบอกเขาถอยรถแล้วไม่เห็นจริง
ทับร่างของเด็กชายธวัฒน์หรือน้องอังเปล่าสี่ขวบเองค่ะ
อยู่อนุบาลสองของโรงเรียนน้องเสียชีวิต
ตำรวจสภศรีมหาโพธิไปตรวจสอบ
และสอบปากคำนายธีรศักดิ์คนขับกระบะนะคะ
เขาบอกว่าเขาขับรถมาเก็บหม้อเก็บถาดหลุมที่โรงเรียน
เพราะว่าตอนเช้าเขาก็นำอาหารมาส่งเรียบร้อย
เลี้ยวตั้งลำถอยหลังกำลังจะจอด
และรู้สึกว่าเอ๊ะชนอะไรบางอย่าง
เขาก็รีบเปิดประตูรถลงไปดูโอ้โห น้องอังเปล่าค่ะเห็นร่างของน้อง
เขาบอกว่าเขาพยายามประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว
แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลเขายืนยันว่าเขาไม่เห็นจริง
เขาไม่ได้ตั้งใจจริงเขาพร้อมจะรับผิดชอบ
ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่าง
นี่ก็เหลือรอบมาเก็บถาดล้างถาดอะไรพวกนี้ครับ

ประมาณเที่ยงสี่สิบสี่ประมาณนี้พี่
ครับครับ หลังจากนั้นก็ ครับผม
แล้วก็ผมก็ถอยฟื๊บแล้วก็เลี้ยวมาเนี่ย
แล้วก็พอชนน้องก็ตึ๊กหน่อยหนึ่งแล้วก็รู้ชนเด็กมันอยู่ตรงนั้นพอดีไง
ผมก็ถอยหลัง อืม แล้วผมก็เลยปิด ล็อกล้อแล้วก็ลงไปช่วยน้อง
ญาติของนายธีรศักดิ์คนขับกระบะก็คุยกับทีมข่าว
ด้วยน่าเศร้าเลยอะค่ะเขาก็บอกว่า
เขาก็พร้อมจะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รับว่ามันเป็นความประมาทของคนที่ขับจริง
ทางครอบครัวของคนขับรถกระบะก็รีบไปโรงพยาบาลศรีมหาโพธิรีบมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวของน้องอั่งเปาอะค่ะ
ยินดีที่จะรับผิดชอบทุกอย่างและกราบขอโทษครอบครัวของน้องผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับคุณลุงของน้องอังเปล่านะคะ
คุณลุงบอกว่าดูแลน้องมาตั้งแต่เล็กเพราะว่าพ่อกับแม่ของน้องเขาแยกทางกัน
ลุงรักน้องเหมือนลูกตัวเองที่ผ่านมาน้องน่ารักมากอยู่ในวัยกำลังน่ารักด้วย
กำลังพูดคุยไม่ดื้อไม่สนเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมันทำใจยากอะค่ะมันทำใจไม่ได้
ถึงแม้ว่าทางคู่กรณีจะช่วยเหลือจะขอโทษหรืออะไรก็ตาม
แต่มันยากจะทำใจ
คือทางญาติของคู่กรณีที่ขับกระบะไปทับน้องอะนะคะ
ก็นำเงินสดห้าหมื่นบาทไปช่วยเหลือเบื้องต้น
แต่แหม คุณลุงบอกว่า
ชีวิตมันต้องแลกชีวิตเลยไหมเนี่ยคือคุณลุงแกก็ยังโกรธอยู่อะ

ถ้าเป็นไปได้ผมจะเอาชีวิตนั้นมาแทนได้ไหมแค่นั้นนะครับ
จะให้ทางโรงเรียนรับผิดชอบ

เงินเท่าไหร่มันโอ้โหมันตีเป็นมูลค่าไม่ได้หรอก
ร่างของน้องอังเปาครอบครัวก็นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโปร่งไผ่นะคะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูชาวบ้านมาร่วมงานด้วยความโศกเศร้า
ส่วนนายธีรศักดิ์คนขับกระบะตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย